เอาล่ะไปดูข่าวนี้กันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ของพระเอกชื่อดังค่ะเวียสุกุลวัฒน์นั่นเองนะคะ
หลังมานี้ตั้งแต่เปิดตัวว่ามีแฟนเป็นสาวเบลล่า
หลายคนก็อดจะช้ำใจไม่ได้นะคุณ
แต่ว่าลึกยังไงก็ตามกรี๊ดพี่เวียเหมือนเดิมนั่นแหละ
เพราะว่าล่าสุดพี่เวียเขาจัดกิจกรรมดี

จัดงานมิตติ้งการกุศลนั่นเองค่ะ
เยอะนะเนี่ยแฟนคลับเขาอะ เยอะสิคุณสาวๆทั่วทั้งประเทศนะคะนี่แหละค่ะ
ก็พี่เวียสุกลวัฒน์นะคะได้ร่วมกันกับกลุ่ม
แฟนคลับจัดมิติ้งการกุศลบ้านเติมเต็มแชริตี้ค่ะจัดขึ้น
เพื่อนำเงินไปสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับน้อง
ออทิสติกที่บ้านเติมเต็มจังหวัดขอนแก่น

ก็ได้รับการตอบรับจากพลพักกุศลวัฒน์คลับค่ะ
เนืองแน่นเหมือนเช่นทุกครั้งเลยค่ะ

ให้กับคนที่มาร่วมงานด้วยกิจกรรมความสนุกแบบครบรถ
ทั้งร้องเพลงพูดคุยกันด้วย
แล้วก็ร่วมถ่ายภาพร่วมกันกับพี่เวียแบบใกล้ชิดใกล้ชิดเลยค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้สรุปยอดเงินทำบุญภายในงานรวมแล้วสูงถึง

ซึ่งทางหนุ่มเวียเองก็ได้มีการโพสต์ภาพ
ขอบคุณแฟนนะคะที่มาร่วมทำบุญผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวเอาไว้ด้วยล่ะค่ะ
โอ้โหคิดว่าถ่ายภาพหมู่นักเรียนจบโรงเรียนเลี้ยงรุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ
เพราะว่าเยอะเหลือเกินแฟนคลับเขาสุดยอดจริงนะ

เชิญชวนแฟนคลับมาทำกิจกรรมดีแบบนี้สนับสนุนและส่งเสริมค่ะ
ใช่แล้วนะคะโอ้โหนอกจากแฟนคลับเนี่ย

ยังได้บุญนะถือว่าได้สองต่อเลยนะคุณนะ